ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะคะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบแล้วนะคะ

หนึ่งเลยการเปิดเครื่องเสียงดังก็ถือว่ามีความผิด
แต่งตัวไม่เหมาะสมก็ถือว่ามีความผิดนะคะ

ข้อหาเปิดเพลงดังโดยไม่ได้รับอนุญาต
และกระทำการอันขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน

ใครอยากไปจับหน้าอกไปรูปไปคลำอะไร

แล้วก็เต้นท่าทางในการเต้นด้วยค่ะคุณภาคภูมิ
มันลักษณะแบบยั่วยวน

ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธ
จังหวัดชายนาฏเขาก็จัดให้เล่นน้ำกัน

ก็เนี่ยมันมีคนที่ทำเรื่องไม่เหมาะไม่ควรนะคะ
สาวโคโยตี้เต้นอยู่บนรถเลยเปิดเพลงเสียงดัง
นักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาใครอยากจับหน้าอกมาเลยเนี่ย
อยากรูปคลำตามร่างกายมาเลยปล่อยให้เขาจับให้เขารูปแบบนี้ค่ะ
คนก็วิจารณ์กันหนักเลยในโลกโซเชียลนะคะ
ล่าสุดเจ้าของรถเครื่องเสียงกับสาวโคโยตี้ที่อยู่ในคลิป
ไปพบตำรวจแล้วนะคะ สพเมืองชัยนาธก็รับสารภาพว่า ครับ
เป็นคนที่อยู่ในคลิปจริง ลำโพงเยอะขนาดนี้ โอ้โหดูสิ
นี่เรียกว่าดังไปสามบ้านแปดบ้านเนี่ย ตำรวจต้องดำเนินคดีค่ะ
เจ้าของรถเครื่องเสียงก็คือเปิดเพลงเสียงดังโดยไม่ขออนุญาต

ผู้หญิงที่เต้นโชว์ให้นักท่องเที่ยวจับหน้าอกรูปตัวเนี่ยนะคะ

ข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน

ผู้กำกับการสพเมืองชัยนาฏบอกว่า
จังหวัดชัยนาธเขาเปิดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำ

ตำรวจเขาก็มีจุดคัดกรองรถ

ของคนที่ใช้รถใช้ถนนคนขับขี่เนี่ยนะคะ

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกตรวจราให้มากขึ้น

ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายละค่ะ มาตรการในวันนี้คงจะ
ต้องเพิ่มความเข้มในเรื่องของการตั้งจุดคัดกรองรถที่ผู้ขับขี่เนี่ยดื่มสุราหรือผู้ที่โดยสารมากับรถเนี่ยดื่มสุราต้องดำเนินการ มาตรการในการเข้มงวดในการ
รถวิ่งทางเดียวคือวันเวย์นะครับตลอดแนว หก กิโลเมตรเนี่ย
ในการใช้ชุดเคลื่อนที่เร็วในการออกตรวจ
เนี่ยค่ะเรื่องนี้พอโอ้โห คนพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะ
ว่าราชการจังหวัดชัยนาธก็บอกว่าหลังจากมีคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
หน่วยงานในจังหวัดก็เพิ่มความเข้มข้นวางมาตรการป้องกัน

รวมถึงจะต้องดูเป็นพิเศษก็เรื่องของการเมาแล้วขับในช่วงเทศกาลสงกรานต์
หลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะครับในวันแรกเนี่ย
ในวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราเองทุกภาคส่วนนะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็จะมาบูรณาร่วมกันนะครับบูรณาการร่วมกันเพื่อที่จะหามาตรการป้องกัน

รวมไปถึงเรื่องการ ดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุนะครับ
เราพยายามที่จะลนลงไม่ให้เกิดเรื่องนี้
ก็คิดว่าในวันนี้เนี่ย น่าจะไม่มีเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นอีกนะครับ
เนี่ยค่ะก็ จะเข้มงวดด้วยสถานบันเทิงต่างครับ
ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้านะ
แล้วก็มีมาตรการดูแลความปลอดภัยทางบกทางน้ำ

ก็ต้องดูเรื่องของทางน้ำด้วยเป็นพิเศษนะคะ
ก็แน่นอนแล้วครับว่าต้องมีคนที่ทำอะไรที่มันพิเรนพิเรน
ไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาละเล่นกันตามประเพณีนะฮะ
ตามยุคตามสมัยมันเปลี่ยนไปทุกปีทุกปี
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา

แล้วเจ้าหน้าที่เขาจับปรับอย่างจริงจังเนี่ย

พวกเกลียนก็มีเยอะพฤติกรรมแปลกหลากหลายค่ะ